เพราะว่าพ่อแม่ผู้ปกครองก็ไปเที่ยวชายหาด

แต่ว่าเอาลูกน้อยนอนอยู่ตรงทราย
ปรากฏนี่ จังหวะนี้ฮะ คลื่นซัดฮะ ลูกจะถูกคลื่นซัดออกไปไหมนี่ผู้ปกครองมาช่วยไว้ได้ นะครับนี่เด็กก็ตื่นมาตอนที่น้ำมันซัดเข้ามาแล้วเด็กก็ร้องไห้เลยนะฮะสุดท้ายนะผู้ใหญ่สองคนวิ่งเข้า โอ้ย เฮ้ยลูก

คือเขาบอกว่าถ้าช้ากว่านี้เดี๋ยวเด็กอาจจะโอ้โหถูกคลื่นซัดออกไป
หรือว่าอาจจะสำลักน้ำกลายเป็นเรื่องใหญ่นะฮะ
ชาวเน็ตบอกว่าปล่อยลูกนอนอย่างนี้ได้ไง
บางคนบอกพ่อแม่ห่วงแต่ความสุขความสนุกของตัวเอง
งงมากนะเอาผ้าปูบนทรายให้ลูกนอนอันตรายมากเลยนะ

ความสุขและความปลอดภัยของลูกก็ต้องมาก่อนนะครับ
คุณแม่นะครับคือคนเข้าไปแสดงความคิดเห็นเป็นภาษาไทยเยอะเลย
แต่ว่าไม่แน่ใจนะคุณว่าคลิปนี้เป็นต่างชาติหรือเปล่า
หรือพื้นที่ไหนนะฮะ